มาดูเรื่องนี้ค่ะที่สมุทรประการคุณผู้ชมค่ะ
รถสองแถวคันนี้ก็ขับบรรทุกรับผู้โดยสารมาหลังรถนะคะ
แต่ว่าตอนกลับรถเนี่ยอาจจะเหวี่ยงตัวแรงสักนิดนึง
ผู้โดยสารหล่นไปแต่ว่าคนขับยังไม่รู้ค่ะ
ก็ขับต่อเนื่องไปเรื่อยถึงมารู้ทีหลังก็ไม่เจอผู้โดยสารแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเห็นมองทันไหมคะช่วงที่เขายูเทิร์นไปแล้ว
ดูรถโดยสารคันแดงนี่นะคะกำลังจะยูเทิร์น
ตอนที่เขายูเทิร์นเนี่ยอาจจะออกตัวแรงหรือเหวี่ยงรถแรงสักนิดนึง
มันมีรอยกระชากนะคะมันมีแรงกระชาก

คนที่นั่งอยู่ตรงท้ายรถเนี่ยค่ะ
รถสองแถวเนี่ยก็หลุดหล่นลงมาที่รถ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้หล่นไปแล้วแต่รถโดยสารยังไม่รู้ค่ะ
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบของวันที่แปดกรกฎาคมจังหวะกลับรถเลย
คนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะก็คือคุณมาลีสินรักษาอายุห้าสิบปี
ซึ่งลูกชายของคุณมาลีบอกว่า
คุณแม่ใช้บริการรถสองแถวสายนี้เป็นประจำเลย
พอเขารู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก็เลยไปหาคนขับรถสองแถวตามไปหาถึงอู่เลย
ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งตอนนี้แม่มีบาดแผลที่ศีรษะขาบวม
ตามร่างกายก็ถลอกรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำ
คนขับรถสองแถวชื่อว่าในต้นค่ะ
บอกว่าวันนั้นก็ขับรถรับผู้โดยสารตามปกติ
ก็ไม่รู้ว่ามีผู้โดยสารบนรถทั้งหมดกี่คน
พอถึงยูเทิร์นตรงนี้ก็ขับปกติไม่ได้เหวี่ยงแรง
ไม่รู้ว่าผู้โดยสารตกไปตอนไหนเขาก็เลยขับต่อไป
ขับต่อไปประมาณสักสองสามกิโล ปรากฏว่ามีรถกระบะค่ะตีตีคู่ขึ้นมาครับ
แล้วบอกว่านี่มีผู้โดยสารตกไปก็เลยจอดรถ
แล้วก็ถามผู้โดยสารที่อยู่บนรถ
มีคนเห็นว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนั่งฝั่งขวาแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนเนี่ย
ตัวเองส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยย้อนกลับมาดู
แต่ก็ไม่เจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ
ตนเองก็บอกว่ายินดีรับผิดชอบค่ารักษาตามกำลังทรัพย์ที่มีค่ะ อืม พอจะทราบไหมว่าพี่รับเขาจากตรงไหนจำได้ไหม จำไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันหลายคนครับ
ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนบ้าง ไม่รู้ครับตอนแรกผมไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่พอมีรู้ว่ามีคนร่วง ผมก็เลยลงไปดูข้างหลังเหลืออยู่สามคน ตอนนั้นมีกี่คนท้ายรถ
ก็แสดงว่ามีสี่คนร่วงไปคนหนึ่งครับ ร่วงไปคนหนึ่ง ไปทราบอีกทีก็คือตอน ไปไกลแล้ว รอให้เขาติดต่อกลับมา เลยไปไกลแล้ว ใช่ครับผมก็เลยตอนผมวนกลับมาประมาณไม่ถึงสิบนาทีหรอก
ผมวนกลับมาน่ะ คนเจ็บไม่อยู่แล้วเพราะว่าเห็นรถพยาบาลวิ่งสวนไปแล้ว
เป็นความอันตรายเลยตกลงมาแล้วถ้าเกิดว่ารถคันอื่นมาด้วยความเร็วนี่
โอ้โหอาจจะไม่ไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเลิกเกิดเรื่องเศร้ามากกว่านี้ก็ได้ค่ะครับ
ตำรวจสภบางปูนะคะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนกรณีที่ไม่ลงมาช่วยเหลือต้องรอสอบสวนพยานแวดล้อมอีกครั้งค่ะ